ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่กุยบุรีหน่อยนะครับ
มีนักท่องเที่ยวเขาก็ขับรถไปเที่ยวนะก็ไปแวะเติมน้ำมัน
ปกติก็แน่นอนว่าเติมน้ำมันบางทีเราก็ให้น้องเด็กปั๊มเขาช่วยเอา

แต่ปั๊มนี้เนี่ยโอ้โหเด็กปั๊มคนนี้ต้องบอกว่าสุดยอดเลย

คือเช็ดให้รอบคันนะฮะเช็ดแม้กระทั่งไฟหน้าครับทุกผู้ชมครับ
ตามดูคนนี้ดิ หนูรีบ มันเช็ดกระจกทุกบานเลย เออ
กูเติมน้ำมันห้าร้อยมึงยังไม่หมดอีกกระจก
อปั๊มที่ไหนวะเนี่ยตรงหนึ่ง

สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ไอ้ไฟตาไม่ต้องไปเฉดให้กูนะ
กูจะกลับบ้านแล้วน้องเคยกูไปไกลแล้ว กูจะกลับ
นี่ฮะ

คือเติมน้ำมันเสร็จนานแล้วอะค่ะ
เขาบอกนี่น้องเขยอีกคันหนึ่งไปไกลแล้ว

คือไม่ได้ได้เงินเพิ่มนะเอาจริงแล้วการที่มาเช็ดกระจกรถให้เราอะเนาะ
แล้วแต่ว่าใครจะมีน้ำใจให้มากน้อยยังไง

แต่ถ้าโดยปกติก็กระจกหน้าหรือไม่ก็กระจกหลังด้วย
แต่น้องคนนี้รอบคันนะฮะยันไฟหน้าครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของรถเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหต้องบอกให้พอกันเลยอะ
น้องเขาตั้งใจจริงนะครับ
เจ้าของรถชื่อคุณตั้มนะฮะ
นายคนึงเปรมภัยศาลเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวหมูผู้ใหญ่ลีอยู่สุพรรณบุรี
แต่ที่นี่คือปั๊มน้ำมันที่กุยบุรีนะฮะ
คือเจ้าของรถบอกว่าวันนั้นเนี่ยขับรถไปเที่ยวอ่าวมะนาวที่ประจวบคิริขันไปกับครอบครัว
รถน้องเขยขับนำหน้าไปแล้วนะฮะ
แต่ว่ารถของคุณตั้มน้ำมันจะหมดเลยแวะเติมน้ำมัน
น้องเด็กปั๊มคนนี้ช่วยเช็ดกระจกให้ก็คือขอให้เช็ดกระจกหน้า
เช็ดให้รอบคันเลย คือรามลามไปถึงไฟหน้าไฟท้ายอะไรพวกนี้เช็ดหมดเลยนะฮะ
อืม ปั๊มที่ไหนวะเนี่ยหนึ่ง อะไรกุยบุรี แล้วผมก็คิดว่าเออเขาจะเช็ดแค่กระจกหน้าอย่างเดียว
แต่พอดูดูไปสักพักเขาก็ไปเช็ดกระจกมองร่างกระจกข้างกระจกท้าย คือรอบคันอะ

เสร็จแล้วก็ผมก็บอกว่าอย่าบอกนะว่าจะเช็ดไฟตาด้วย
เสร็จแล้วเขาก็เช็ดไปตาด้วยจริง
ก็เลย ก็เลย ทีแรกตอนนี้เขารอบคันก็เริ่มเริ่มเริ่มคักแล้วอะไรเงี้ย
ก็ไม่คิดว่าบริการดีขนาดนั้น
นี่คือพอเอาคลิปไปลงเนี่ยคนที่เห็นเนี่ยโอ้โหเขาชื่นชมนะ

ชื่นชมน้องคนนี้เลยว่าโอ้โหขยันขันแข็งมาก

มีน้ำใจมากสำหรับให้บริการกับลูกค้าที่มาใช้บริการในปั๊ม

เพราะน้องเขาขยันจริงคุณผู้ชมส่งข้อความมาเลยว่า เอกูเจอ
แบบนี้ต้องติ๊บหนักนะคะ
ไม่ติ๊บไม่ได้แล้วขยันขนาดนี้

คุณผู้ชมบอกสมัยก่อนเวลาไปเติมน้ำมันในปั๊มน้ำมัน
เขาก็จะเช็ดให้แบบนี้อยู่บ่อยแต่ระยะหลัง
ปั๊มรถอาจจะเยอะคนอาจจะแยกก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาแบบดูแลขนาดนี้